เอ้ามาที่เรื่องนี้บ้างคุณผู้ชม
หนูน้อยคนหนึ่งเต้นเพลงดังแบบกังปังปัง กลางตลาดเลยครับ
โดดีโดงเนี่ยเป็นอะไรที่ฮิตมากไม่ว่าจะรุ่นไหนวัยไหนก็ชอบเพลงนี้นี่เด็กคนนี้ครับโอ้โห ยังชอบเลยแล้วดูเต้น
ครับเต้นกลางตลาดแบบนี้แหมน่ารักจริงเลยน้องหนูเฮ้ยแหมลีลานี่ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาเอ๊ะเอ๊ะดูไปดูมา หน้าตาคล้ายๆคุณเจวรปัตรเหมือนกันนะ
เฮ้ยเจคุณพอจะนึกออกได้ไหม?
แล้วคุณจะพอจะจำได้ไหมว่าคุณไปที่ไหนอะไรมายังไงบ้าง
เราเราจะอยู่กันแบบนี้ใช่ไหมทางรายการ

อีกสองสามวันเดี๋ยวผมก็กลับสภาพปกติแล้ว
เป็นลูกหลานคุณเป็นหลานคุณอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ไม่ใช่ แต่ว่าอย่างแรกเลยนะ
อันนี้พาไปตรวจพวกข้อคงข้อเข่ากันเลย

ไม่รู้กี่ขวบแต่น่ารักมากนะมีความกล้าแสดงออกนะ
เออ ชอบที่สุดคืออะไรรู้ไหมหน้าน้องเขาอะ ถูกต้อง ว่าเออแต่หน้าน้องคนนี้
หน้าเดียว หน้าเดียวเลยแต่ว่าโอ้ท่าอืม จุดขายตรงนั้นใช่คุณขวัญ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
อ๋อ โอเค โอเค อ่าพวกลาว เวียดนามเวลาไปแข่งทัวร์นาเมนต์ซีเกมก็ไปกับชนะแหละ โอ้
ก็ไม่ได้ไปเยี่ยมลงเยี่ยมลูกนานแล้วเพราะว่ามีโควิด
เดี๋ยวเดี๋ยว พอใจยังพอใจจะชนะพอใจยังคุณขวัญคุณพอใจผมหรือยัง
สักพักคุณผู้ชมจะ เริ่มงงว่า เอ๊ะตกลงแล้วรายการนี้สองคนนี้เขาเกลียดอะไรกันหรือเปล่า เออนะ ต้องอย่าง งี้